คุณผู้ชมครับ คืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศพิธีเปิด
ในการแข่งขันรอบนี้ในปีนี้ ทัพนักกีฬาไทยตั้งเป้าว่าจะคว้าอย่างน้อย สี่ เหรียญทอง
ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ